ดูงานวัดในพื้นที่จังหวัดชลบุรีกันบ้าง
งานนี้แทนที่จะสนุกคึกคืนนะคะพี่คิง
กลายเป็นว่าโอ้โหว้าวุ่นกันทั้งงานวัดเลย
เพราะว่าเล่นตบสนั่นกลางงานวัดแบบนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมหยุมหัวกันกลางงานวัดเลยนะคะ
บริเวณที่ตบกันเนี่ยอยู่แถวโซนเครื่องเล่นแม่
แทนที่จะเล่นเครื่องเล่นชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนปลาโป่ง
แต่ที่ไหนได้มาหยุมหัวตบกันกลางงานวัดแบบนี้
นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านนะคะบันทึกภาพเอาไว้ได้

ซึ่งก็มีกลุ่มผู้หญิงวัยกลางคนสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คน

เนี่ยค่ะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งละสามคนกำลังหยุมหัวตบกัน
โอ้โหกระชากกันแบบสนั่นหวั่นไหว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่วัดด้วยนะคะ
ของวัดสัตหีบในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ก่อนที่พลเมืองดีจะเข้ามาแยกย้ายกันไป

เหมือนกับก่อนที่จะแยกย้ายกันได้ยินเสียงในคลิปใช่ไหม

มีเสียงกองเชียร์ของแต่ละฝั่งกันอีกด้วยนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้
ไปที่งานประจำปีของวัดสัตหีบเลย
ซึ่งก็คืออยู่จุดเกิดเหตุอยู่แถวโซนเครื่องเล่นนั่นแหละค่ะ

เป็นพนักงานคุมเครื่องเล่นชิงช้าสวรรค

เขาเล่าเหตุการณ์ตรงกันเป๊ะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะคะ
เป็นกลุ่มผู้หญิงอายุประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบปีทะเลาะตบตีกัน

เหมือนกับห้ามตีกันคือเลิกตีกัน

ส่วนต้นสายปลายเหตุคนในงานวัด
เขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
แล้วก็ที่สำคัญคือพอถามตำรวจในพื้นที่สัตหีบไป
ปรากฏว่าไม่มีคนแจ้งความเหมือนกันนะคะ
ท้ายที่สุดยังไงคนไทยด้วยกัน

ไปเที่ยวงานวัดให้สนุกสนานดีกว่านะคะ